ไปดูเรื่องน้ำกันหน่อยนะคะต่อจากเรื่องไฟมาดูเรื่องน้ำ
เพราะว่าน้ำเนี่ยในทางจังหวัดภาคอีสานตอนนี้ก็เรียกว่ายังต้องเร่งระบายน้ำกันอยู่นะคะ
ที่ขอนแก่นตอนนี้มีการใช้เครื่องผลักดันน้ำเจ็ดเครื่องค่ะ
ผลักดันน้ำลงสู่ลำน้ำชีนะคะ นี่นะคะ น้ำเนี่ยไหลท่วมถนนสายบ้านโนนงิ้ว
หมู่ที่สิบสี่ตำบลหนองพลวงนครราชศรีมานะคะ
น้ำมูลไหลแล้วก็กัดซ้อถนนเนี่ยค่ะเป็นแบบนี้เลยค่ะ
ใต้ดินพื้นถนนซุดตัวทำให้คอสะพานขาดพอเจอแบบนี้เนี่ย
ก็เรียกว่าตัดขาดการเดินทางเลยนะคะกัดซ้อคอสะพานที่บ้านโนนงิ้วพังยาวกว่าห้าสิบเมตร
เดือดร้อนสิบหกหมู่บ้านค่ะ เดินทางข้ามไปข้ามมาไม่ได้นะคะ โอ้โห
เนี่ยค่ะล่าสุดทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็ลงพื้นที่ไปติดตั้งสะพานเบลลี่
เพื่อเชื่อมต่อถนนเพราะว่าตรงจุดนี้สำคัญยังไง
ก็คาดว่าจะทำให้เสร็จภายในวันสองวันนี้นะคะนี่คือเรื่องเร่งด่วนเลยนะคะ
สถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นก็ยังสูงค่ะ
ระดับน้ำในหมู่บ้านท่าพระเนานะคะลดลงเล็กน้อย แปดถึงสิบ เซนติเมตรเทียบกับเมื่อวานนะคะ
ส่วนที่บ้านโนนตุ่นน้ำท่วมยังสูงอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง เมตร
แห่งเป็นที่รุ่มสูงกว่าสองเมตรก็มีนะคะ
ก็คือตำบล ตำบลบ้านพระคือตำบลพระลับอำเภอเมือง
ใช้เครื่องผลักดันน้ำเจ็ดเครื่องผลักดันน้ำชีลงสู่น้ำพอง
ให้ไหลไปทางมหาสารคามนะคะ
เปิดทางให้น้ำไหลผ่านลงสู่แม่น้ำมูลต่อไปนะคะ
นี่คือเส้นทางน้ำทางอีสานนะคะ เมื่อเช้านี้ที่วัดบ้านโนนตุ่นค่ะ
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
กับคณะลงพื้นที่จังหวัดขอนแก่นไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วม
ก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นบรรยายสรุปสถานการณ์นะคะ
ส่วนชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจทางน้ำหน่วยกู้ภัยนะคะ
ก็นำเรือท้องแบนติดเครื่องยนต์ห้าลำ
วันนี้ไปอบพยพประชาชนที่บ้านปลาปัดบ้านปลาเดิดตำบลยางท่าแจ้ง
อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ
จัดชุดเรืออาสากู้ภัยนะคะเสื้อชูชีพและอุปกรณ์ปฐมพยาบาล
ต้องเข้าไปทางเรือค่ะเพราะว่าตรงจุดนี้เนี่ยน้ำท่วมกว่าสองเมตรนะคะ
สูงกว่าสองเมตรนี่ลดไม่ได้เดินก็ไม่ได้แล้วนะคะ
ไปช่วยเหลือครอบครัวที่มีเด็กทารกแรกคลอดเพิ่งออกจากโรงพยาบาล
ช่วยผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุกว่า สามสิบ ครัวเรือนนะคะ
บางส่วนเขาไม่ออกเขาตัดสินใจที่จะอยู่บนบ้านชั้นสอง
ไม่อยากจะอบพยพนะคะเจ้าหน้าที่ก็ไปดูแล
แล้วก็ให้เบอร์โทรศัพท์สำหรับการติดต่อเอาไว้นะคะ
นี่แหละค่ะล่าสุดเนี่ยนะคะสถานการณ์น้ำมวลน้ำจากอำเภอเมืองขอนแก่น
ไหลไปถึงเขตพื้นที่รอยต่ออำเภอเมืองโกสุมพิสัย
เพราะฉะนั้นน้ำก็จะเอ่อไหลเข้าท่วมพื้นที่รุ่มต่ำริมแม่น้ำ

เขาคาดกันว่าค่ำวันนี้น้ำจะไหลลงมาสมทบอีกนะคะ
อาจจะทำให้น้ำสูงขึ้นอีกประมาณหนึ่งเมตร

ถ้าอยู่คิดว่าอยู่ไม่ได้ก็ต้องรีบอพยพออกมาก่อนนะคะ